ห่วงเวลาของการจัดงานพระราชวิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ทางด้านของกสมกก็พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับ
ประชาชนที่จะเดินทางไปร่วมพิธีครับ ทางด้านของนาย
มงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร
บริณฑราเทพยาวรางกูล บกสได้ลดค่าตั๋วโดยสารจากราคาหน้าตั๋ว
ร้อยละสิบให้กับประชาชนที่จองตัวเดินทางในช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ถึง สามสิบ กันยายน ซึ่งสิทธิพิเศษดังกล่าว
สามารถใช้เดินทางกับรถโดยสารของบขศได้ทุกประเภทและทุกเส้นทางครับ
ยกเว้นรถชานเมืองที่วิ่งระยะทางไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรและรถโดยสารที่มีการจำหน่ายตั๋วบนรถ
และรถโดยสารระหว่างประเทศ ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางสามารถที่จะติดต่อนะครับ
จองตัวแล้วก็ซื้อตัวล่วงหน้านะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วของบขสณที่ทำการสถานีเดินรถของบขสทั่วประเทศครับ
โดยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขอสมกนะคะ
จัดเดินรถโดยสารให้บริการฟรีค่ะ
เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางไปร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ
โดยเริ่มจากการจัดเดินรถเฉพาะกิจจอดรับส่งทุกป้ายจำนวน หก เส้นทาง
ให้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งขออภัยให้บริการวันที่หนึ่งและวันที่เจ็ดนะคะ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มหรือจนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่ได้ทั้งหมดค่ะ
โดยเส้นทางอนุสวรีชัยสมรภูมิสนามหลวง
แล้วก็มีสถานีขนส่งกรุงเทพจตุจักรสนามหลวง
วงเวียนใหญ่สนามหลวง
สนามสุพัชลาศัยสนามหลวง
สถานีขนส่งกรุงเทพสายใต้ใหม่สนามหลวง
สถานีรถไฟหัวลำโพงไปสนามหลวงนะคะ
มีการจัดเดินรถชัตเทิลบัสรับจากจุดจอดจุดส่งทั้งหมด สิบเอ็ด เส้นทาง
ให้บริการระหว่างวันที่ สองถึงสี่ พฤษภาคม
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มเหมือนกันค่ะ
มีที่เมืองทองธานีศูนย์ราชการสนามหลวง
สโมสรตำรวจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สนามหลวง
สโมสรทหารบกกทมสองสนามหลวง
ไปจนถึงเซ็นทรัลเวสเกจแล้วก็ไปอย่างสนามหลวงค่ะ
นอกจากนี้ยังจัดรถเฉพาะกิจจอดรับส่งทุกป้ายอีก หก เส้นทางนะคะ

ก็มีอนุสวรีชัยสมรภูมิไปสนามหลวง
สถานีขนส่งกรุงเทพจตุจักรไปสนามหลวง

สนามสุพัชลาศัยไปสนามหลวง
สถานีขนส่งกรุงเทพสายใต้ใหม่ไปสนามหลวง
และสถานีรถไฟหัวลำโพงไปที่สนามหลวงเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนระหว่างวันที่ห้าถึงหกพฤษภาคมนะครับ
ก็จัดเดินรถชัตเติ้ลบัสรับจากจุดจอดรถนะครับ
ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าถึงเที่ยงคืน

ตั้งแต่เมืองทองธานีศูนย์ราชการสนามม้านางเลิ้งนะครับ
สโมสรตำรวจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปยังสนามม้านางเลิ้ง
ไปจนถึงเซ็นทรัลเวสเกจนะฮะแล้วก็ไปที่เชิงสะพานพระปิ่นเกล้า
จากนี้ก็ยังมีรถเฉพาะกิจรับส่งทุกป้ายหกเส้นทางนะครับ
ให้บริการในวันและก็เวลาเดียวกันได้แก่
อนุสวรีชัยสมรภูมิสนามม้านางเลิ้ง
สถานีขนส่งกรุงเทพจตุจักรไปยังสนามม้านางเลิ้ง
วงเวียนใหญ่ไปสะพานพระพุทธยอดฟ้า
สนามสุพัชราศัยไปบ้านมนังคศิลาครับ
สถานีขนส่งกรุงเทพสายใต้ใหม่ไปเชิงสะพานพระปิ่นเกล้า
แล้วก็สถานีรถไฟหัวลำโพงไปยังบ้านมนังคศิลาครับ